ส่วนเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในกรุงบราเซลประเทศเบลเยียม
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตยืนยันแน่นอนแล้ว
ตัวเลขอยู่ที่ สามสิบเอ็ด คนนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ปรูพรมปูพรมนะคะค้นหาทั่วกรุงบราเซล

เพราะว่าสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยได้หกคน
ซึ่งเชื่อว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายครั้งนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะโฆษกสำนักงานอัยการเบลเยียมเปิดเผยว่า
ตำรวจได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัย หก คน
ที่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุโจมตีกรุงบราเซลส์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา

ถูกจับกลุ่มได้ที่ด้านหน้านอกประตูของสำนักงานอายการ
ส่วนอีกสองคนถูกจับกลุ่มตัวได้ในเมือง
และอีกหนึ่งคนนะคะถูกจับได้ในเขตเยเต้กลางชานกรุงบรัสเซลค่ะ
โดยอายการไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด
และไม่ได้ระบุชื่อผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวครั้งนี้
สำหรับสถานการณ์ในกรุงบราเซลส์นะคะขณะนี้
ศูนย์สถานการณ์วิกฤตแห่งชาติได้ประกาศลดระดับเฝ้าระวังด้านความมั่นคงลงหนึ่งขั้น
จากระดับสี่ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเหลืออยู่ที่ระดับสาม
ซึ่งเป็นช่วงเวลาสองวันหลังจากเกิดเหตุระเบิดที่สนามบินและสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ
ส่วนสถานีรถไฟใต้ดินหลายแห่งค่ะ เริ่มกลับมาเปิดบริการได้เพิ่มเติมตามลำดับภายใต้การอารักขาของตำรวจและทหาร
ส่วนของสนามบินจะปิดไปจนอย่างน้อยนะคะก็คือวันจันทร์หน้าค่ะ
ขณะที่ตำรวจเบลเยียมยังคงพยายามไล่ล่าชายสามคนที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดที่สนามบิน
โดยเชื่อว่าอยู่ระหว่างการหลบหนี ขณะที่พบหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าคนกลุ่มนี้เป็นเครือข่ายนักรบจิฮัดกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสค่ะ
ส่วนที่ฝรั่งเศสตำรวจได้ออกตรวจค้นตามบ้านเรือนของประชาชนและสถานที่ต้องสงสัยในปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายชานกรุงปารีส
สามารถจับกลุ่มชายสัญชาติฝรั่งเศสคนหนึ่งนะคะที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มนักรบไอซิสที่กำลังวางแผนโจมตีครั้งใหญ่ในฝรั่งเศสค่ะ
โดยรัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศสได้แถลงว่าการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการ สกัดกั้น การ โจมตี ครั้งใหญ่ Cette opération fait suite à une interpellation.
หลังจากเกิดเหตุโจมตีกรุง ปา รีส เมื่อ เดือนพฤศจิ กายน ปีที่ แล้ ว ซึ่งฆ่าชี วิตประชาชน ไป หนึ่ งร้อ ย สามสิบ คนค่ะ Effectuée ce matin par la Direction générale de la sécurité intérieure qui a permis de mettre en échec.
ทางด้านตำรวจมาเลเซียนะคะได้จับกุมตัวผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอซิส สิบห้า คนจาก เจ็ด รัฐนะคะที่สันนิษฐานว่ากำลังเตรียมวางแผนก่อเหตุโจมตีและจัดหาสารเคมีสำหรับการประกอบระเบิด
ผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมีอายุระหว่าง ยี่สิบสอง ถึง สี่สิบเก้า ปี
ในจำนวนนี้มีผู้หญิง สี่ คน และตำรวจ เจ้าหน้าที่เทคนิคอากาศยาน นักศาสนาและนักศึกษารวมอยู่ด้วยนะคะ
การจับกุมครั้งนี้มีขึ้นระหว่างปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายก่อการร้ายในพื้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์และอีก หก รัฐเป็นเวลา สาม วัน
โดยผู้ต้องสงสัยกล่าวหาว่าได้รับคำสั่งให้ก่อเหตุโจมตีจากชายชาวมาเลเซียรายหนึ่งค่ะที่เดินทางไปเข้าร่วมรบกับกลุ่มไอซิสในซีเรียก่อนหน้านี้ค่ะ